ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเช้าวันจันทร์นะคะขยับมาเช็คราคาสินค้าในตลอดตลาดกันดีกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้มีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ มาดูราคาของเนื้อสัตว์หน่อยคุณชนะไม่ได้ตีดิฉันนะคะวันนี้คุณดูตัวเลขทั้งหมดก่อนนะคะหมูเนื้อแดงนะคะปรับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโล
กรัมสะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้า บาทต่อฟองนะคะมาดูราคาของผักกันค่ะผักกาดขาว ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะก็อาจจะมีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนอยู่บ้างในสัปดาห์นี้เนาะ